นาทีนะครับคุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุไฟไหม้
แต่อันนี้เป็นโรงงานผลิตพวกน้ำหอมสบู่อะไรพวกนี้

วันนี้เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานนะครับเข้าไปตรวจสอบความเสียหาย
แล้วหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้
พบว่าด้านหน้าโรงงานน้ำอะไรนะมันสีชมพูชมพูแดงนะครับ
อยู่ในคลองเต็มรอบโรงงานเลยนะฮะ
แต่นี่เป็นภาพที่เกิดไฟไหม้เมื่อวานนี้นะครับ

นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังโซนสามถนนฉลองกรุง

ซึ่งเป็นโรงงานผลิตสินค้าประเภทน้ำหอมสบู่
แชมพูแอลกอฮอลเจลล้างมือ
โรงงานถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายหนักทีเดียวฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังที่เกิดเหตุอีกครั้งครับ
คุณผู้ชมครับโดยมีหน่วยงานต่างลงพื้นที่

ไม่ว่าจะเป็นจากสำนักป้องกันและบรรเทา
สาธารณภัยกรุงเทพมหานคร
สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม
การประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคอปภ.
แล้วก็กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ

คือจะไปหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้

แล้วก็ประเมินเรื่องของการเยียวยาด้วย

ไปพบว่าหน้าโรงงานคุณผู้ชมในคลองระบายน้ำ

คือคลองนี้ติดกับโรงงานที่เกิดเหตุนี่แหละ

น้ำมันเปลี่ยนเป็นสีแดงอมชมพูเหมือนนมเย็นไหมผมว่า

บอกว่ามันเป็นสารเคมีของโรงงานที่
รั่วไหลปนเปื้อนลงแหล่งน้ำหรือเปล่า
จะเป็นอันตรายกับชาวบ้านใกล้เคียงไหม
เจ้าหน้าที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะครับ
จึงมาเก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจนะครับ
ว่ามันเป็นน้ำที่ปนเปื้อนของสารอะไรบ้าง
ทีมข่าวพยายามตรวจสอบข้อมูลนะครับ

ก็ได้รับคำตอบว่าไอ้น้ำสีแดงอมชมพูที่เห็นเนี่ยนะ
มันเป็นสารที่อยู่ในกระบวนการผลิตแชมพูครับ

แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นสารชนิดใด
แล้วก็ยังไม่สามารถชี้ได้ว่าสารนี้มันเป็นอันตรายหรือไม่

แต่เท่าที่ทีมข่าวไปคุยกับชาวบ้านแถวนี้
กลัวไหมเห็นน้ำแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง

ไม่ได้กังวลกับไอ้น้ำเปลี่ยนสีเพราะว่าโรงงานดังกล่าวเนี่ย

ซึ่งมันไม่กระทบต่อร่างกายเพราะยังไงต้องเอามาใช้กับร่างกายนะฮะ
ชาวบ้านบอกแล้วก็น้ำที่อยู่ในคลองระบายน้ำเนี่ย
มันจะไหลไปลงบ่อบำบัดน้ำเสียของนิคมอุตสาหกรรม
ก็เลยคิดว่าไม่กระทบกับชาวบ้านครับ
คิดว่าคงไม่มีความกังวลเพราะมันไม่ได้เป็นสารอันตรายครับ
เป็นโรงงานที่ผลิตพวกของใช้ส่งตามรีสอร์ทตามโรงแรม
พวกสบู่พวกเจลล้างมือพวกแอลกอฮอล์พวกแป้ง เจลอาบน้ำ ไม่ไม่ฮะ
เขาจะมีบ่อบำบัดน้ำเสียของการนิคม

คุณผู้ชมครับคลองระบายน้ำที่พบว่าน้ำเปลี่ยนสี
เนี่ยนะมันจะเชื่อมกับคือรอบนิคมอุตสาหกรรมเลยเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย

บางจุดมันเชื่อมลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ
สอดคล้องกับการตรวจสอบทางแผนที่อากาศนะฮะ
ก็พบว่ารอบนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังเนี่ย
ก็มีแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่ด้วยครับ
เดี๋ยวรอผลการตรวจสอบนะคะว่าออกมามีผลมีอันตรายหรือไม่นะคะ มาดูอีกที่ ครับ